โอ้โห บรรยากาศตลาดยามเช้านี่ของมันเยอะจริงๆเลย
ตรงนั้นเขาขายอะไรกันนะโอ้โหเต็มไปหมดเลย
อะอุ้ยเอานี่ผักผลไม้เฮ้ยเฮ้ยนี่มันนี่มันกะหล่ำสามร้อยหกสิบห้าวัน
กะหล่ำปลีแค่เล่นเองก็ได้
อายจังไปเช็คราคาสินค้ากันดีกว่าค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันก่อนจ้า

วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองนะคะเห็นกะหล่ำปลีแล้วไม่ใช่
ราคาผักกันดีกว่าค่ะมาดูราคาของผักวันนี้กะหล่ำปลีเขียวนะคะสิบหกบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราค่ะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะแล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ